ออกทะลุดาวแฟนจ๋า
โปรดฟังชายางร้องกลอน
แม่ยกเนี่ยยกเงินมาให้เลยเป็นสิบ สิบล้าน โดยไม่ได้
ให้จริงๆไหมไอ้ร้อยล้านเหมือนที่ลูกมดพูดเมื่อกี้อะ

บ้าลูกหลานยังไม่ให้ขนาดนั้นเอาไปให้ลิเกทีละเป็นสิบสิบล้าน
ก็นี่ไงมันจะต้องโดนลูกปืนโดนลูกปืน

พี่เคยคิดไหมว่าวันหนึ่งฉันจะต้องมาลำลิเกอย่างนี้

เดี๋ยวชายเดี๋ยวหญิงเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่น
หนูอะ เห็นพี่มาเป็นสิบสิบปีแล้ว
สรุปพี่มีแฟนผู้ชายหรือผู้หญิงกันแน่

เดี๋ยวเดี๋ยว